เวลาซื้อของออนไลน์ทักแชทไปถามแม่ค้าเนี่ย
เคยโดนแม่ค้าแบบต่อว่าไหมว่าคุณไม่ยอมอ่านแชทเขาอะไรแบบนี้
มีไหม เคยใช่ไหม เคย เคย
ผู้หญิงคนนี้เขาก็ทักไปหาแม่ค้าขายปลาหมึกอะนะ
ว่าแบบนี้แพ็คอย่างนี้กี่บาท
เธอก็รอแม่ค้าตอบเจ็ดนาทีกลับมาอ่านแม่ค้าส่งมา
มารยาทหน่อยเวลาแม่ค้าตอบมาอ่านด้วย
บอกเอ้าก็เจ็ดนาทีก็เดี๋ยวกลับมาอ่านทำไมต้องมาต่อว่าแบบนี้
เธอก็เอามาโพสต์ให้ดูว่าโดนแม่ค้าต่อว่าแบบนี้
นะผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าเขาเนี่ยคือ
ก็เอาไปโพสต์ว่าเขาเจอแม่ค้าออนไลน์แบบ
แม่ค้าอะไรแบบไหนเนี่ยแค่เจ็ดนาทีที่ฉันยังไม่ได้อ่านแชททำไมถึงมาว่าฉันขนาดนี้
คือเขาเขาส่งข้อความไปถามแม่ค้าว่า
ปลาหมึกแพ็คยี่สิบบาทสิบแพ็คเนี่ยค่าส่งเท่าไหร่คะ
และต่อท้ายด้วยว่ามารยาท แล้วก็พิมพ์ต่อนะ
คือเวลาทักมาถามเนี่ยไม่ใช่แค่คว่างมือถือทิ้ง
เวลาแม่ค้าตอบให้อ่านแชทด้วยซื้อไม่ซื้อไม่เคยว่าแต่ขอให้อ่าน
งงไปหมดเลยก็เลยเอาไปโพสต์ว่า ช่วย
ช่วยดูหน่อยว่าดิฉันผิดตรงไหนที่ทักไป
ยังไม่ได้ยังไม่ได้อ่านสิ่งที่แม่ค้าตอบอะไรแบบนี้นะฮะ

เป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งอยู่ที่ตำบลบ่อวิน
อำเภอศรีมราชาจังหวัดชนบุรี
เขาบอกว่าโอ้โหแม่ค้าคนนี้เขาไลฟ์สดขายปลาหมึกนะ
อาหารทะเลแบบตากแห้งก็สนใจก็ทักไปซื้อ
แล้วเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นตามที่เธอเล่าให้ฟัง
ตอนแรกเขาไลฟ์สดอะค่ะเราก็เห็นสินค้าของเขาว่าเฮ้ยเออของดีเหมือนถูกด้วยค่ะแพ็คละยี่สิบบาทเราก็เลยว่าเออเดี๋ยวเพจจะหายเราก็เลยทักไว้ ตอนนั้นเราทำงานอยู่ค่ะแต่เป็นช่วงเวลา เบรกสิบห้านาที

เจอก็เลยทักทัก ไปว่าค่าส่งเท่าไหร่ แล้วนางก็ตอบเราก็ยังไม่ว่างที่จะอ่านนะคะแต่ว่ามันไม่ใช่เวลาที่นานที่เรายังไม่อ่าน แล้วนางก็ว่าเรามาเป็นชุดเลย อืม
เธอก็งงกลับมานั่งคิดฉันทำผิดตรงไหน
ฉันตอบช้าเจ็ดนาทีนี้ฉันผิดมากใช่ไหม
ก็นั่งคิดก็งงกับตัวเองอยู่ก็คิดว่าไม่เป็นไรไม่ซื้อแล้ว
กับแม่ค้าคนนี้เออก็ซื้อคนอื่นแล้วกันอะไรแบบนี้

เคยดิฉันเนี่ยคือยังไม่ได้รับของดิฉันก็ทักไปว่า
โอ้โห บอกอย่างเงี้ย

ใช่ Service Mind ต้องมีนะนะครับเอาอีกหนึ่ง